คุณคะคุณค่ะกลับมาแล้วคุณผู้ชม

หลังจากที่พวกเขาห่างหายจากการรวมตัวกันมานานกว่า ห้า ปี
จัดขึ้นโดยคลื่นวิทยุชื่อดังนะคะ
นำทีมโดยผู้ชายเสียงนุ่มอารมณ์ดีและอบอุ่นอย่างพี่นพพรชำนิ
เอาเพลงฮิตเพลงดังในอดีตมาปลูกต้นรักในหัวใจให้
ไม่ว่าจะเป็นเพลงอยากหลับคนที่ไม่บอกผ่านรักของเธอมีจริงหรือเปล่า
และเพลงยอมที่สะกดคนฟังได้ทั้งฮอลเลยล่ะค่ะ
รออดทนรอไว้ ที่อยาก
ฉันเชื่อใจ

สัยอย่าสงสัยเลยใช่ไหม ไม่มีปัญหา หากเวลายังเหลือไม่ว่านานเท่าไหร่ รู้ฉันนั้นรอได้ หากความหมายที่ลึกซึ้งนั้นมีคำอธิบาย
ว่าการ ตัดสินใจ ของฉันจะผิดพลาด
มากสักเพียงไหนก็ไม่อาจ เปลี่ยนหัวใจ ไปจากนี้ หยุดไม่ได้แล้ว ทุกอย่าง ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบหน้าสบสายตากันและกัน

ไลท์ของค่ำคืนนี้เห็นจะเป็นเมดเล่เพลงพิเศษของสมาชิก พี โอ พี ทุกคนที่อย่างเพลงดึกแล้วนะคะ อยากจะขอ
และเธอจะเชื่อไหมที่เรียกเสียงกรี๊ดจากคนดูได้อย่างน่าประทับใจเลยล่ะค่ะคุณ